ดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะไอ้กรณีเรื่องบัตรพลังงานบัตรวิเศษเนี่ย
แตะปุ๊บหายปั๊บ แตะ ปั๊บไฟ เออแตะตรงไหนดีขึ้นตรงนั้น แตะ ไฟฟ้าก็ประหยัดไฟ
คุณคือมันก็พิสูจน์ออกมาแล้วเนาะว่าเป็นบัตรลวงโลก
เป็นการช่อกงการที่ขอนแก่นหลงเชื่อไปหลายราย
ล่าสุดโผล่อีกนะคะที่มุกดาหารค่ะผู้สูงอายุสี่คน
โดนหลอกให้หลงเชื่อซื้อกันไปเนี่ยบางคนโดนหนึ่งพันบาท
บางคนโดนหนึ่งพันห้าร้อยบาทเลย ที่ตำบลคำป่าหลายในอำเภอเมือง
จังหวัดมุกดาหารนี่แหละค่ะผู้สูงอายุสี่คนเขาก็มานั่งปรับทุกข์กันนะ
เพราะว่าโดนหลอกให้ซื้อบัตรพลังงานในราคา หนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้าร้อย บาท
อ้างสรรพคุณครอบจักรวาลติดปลั๊กไฟก็ได้ประหยัดไฟ
ติดถังน้ำมันรถก็ประหยัดน้ำมันพกติดตามร่างกายสุขภาพก็จะดีขึ้น
แถมนำบัตรจุ่มน้ำแล้วดื่มรักษาโรคไปอีก
นี่คือยายนมาคำลือชัยอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะคะ

ลงจากรถมาแล้วก็เอาบัตรนี้มาเสนอขาย
บอกว่าสรรพคุณดีอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ
ยายก็ทำตามห้านาทีผ่านไปสิบนาทีผ่านไปยายก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกิดขึ้น

ซื้อกันมาเนี่ย ค่ะ มาเอาบัตรอันนี้แล้วให้เน็บเออเพิ่นก็ให้เน็บยายก็เน็บเอวยายก็เจ็บขาอยู่แล้วมื้อนั้นน่ะ ยายแล้วยิบ เออ ยายก็เน็บแล้วเน็บแล้วก็เน็บเน็บเน็บเน็บ เออ เน็บขานี่แหละเจ็บขาเจ็บหัวเข่า

ก็มันก็ไม่หาย สงสารคุณยาย
ตายแล้วเอาไปเหน็บตรงไหนก็หายเหรอ
บัตรนะคะจะหายอันนี้คือนางสาวอนงออนรยาคำลือชัยเป็นลูกสาวของยายนมาค่ะ
ก็บอกโอ๊ยพอรู้ว่าถูกหลอกนะก็ไม่คิดหรอกว่าจะได้เงินคืนอะ
ไม่รู้ป่านี้เปิดไปไหนต่อไหนแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วค่ะ
อย่าหลงเชื่อคนง่ายเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมันมาทุกรูปแบบจริง
ขอให้ตามจับให้ได้นะคุณผู้ชมพวกแบบนี้ต้องเอาให้เข็ด

แล้วคุณลองนึกสภาพถ้าเกิดเขาป่วยเขามีอาการป่วยที่มันหนักจริง

ใช่แล้วแทนที่จะเอาเงินไปรักษาตัว
มาเสียกับบัตรใบเดียวเนี่ยนะ